นั่นเขาก็นิยมไปขอเจอไม้เจอมือเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
เดี๋ยวจะพาไปที่นี่คุณผู้ชมดูความยิ่งใหญ่กันก่อน
เขาบอกว่าตรงนี้คือแถวริมอุโบสถวัดหุบบอนวนาราม
ที่ศรีราชาชนบุรี

ที่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าอันดับ
ตำรับการเจอมือจากวัดทั่วประเทศนะ

แล้วที่นี่ท่านเจ้าอาวาสนะครับพระครูธรรม ธร บุญโปรดเอาคุณชนะ
หยุดหยุดอ่าน ไม่ใช่ให้คุณหยุดอ่านก่อนตอนนี้ ผมอ่านแป๊บ
อะไรคุณโอ้โหผมงงไปหมดแล้วคุณ

เจ้าอาวาสนะครับพระครูธรรมทรบุญโปรด
ผมต้องหยุดอ่านอีกแล้ว

หยุดอ่านหยุดอ่านข่าวแป๊บนึง

จะได้อ่านจบไหมในข่าวเนี่ย

ทางเจ้าอาวาสท่านมอบหมายให้พระใบดิกาชิชรัฐหรือพระเอ็ม
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ร่ำเรียนและสืบทอดวิชาจินดามณีใหญ่
จากหลวงพ่อบุญโปรดและเป็นผู้สืบทอดวิชาตะขอเกี่ยวทรัพย์
จากท่านพ่อปริศนาก็คือพระทุดงจากพม่า
ซึ่งผู้ที่มาเจอมือไปแล้วเนี่ย
บอกว่าค้าขายร่ำรวยหยิบอะไรก็เห็งปัง
เนี่ยพระท่านก็เลยเป็นผู้เจอมือให้ในลักษณะแบบนี้
เขาบอกว่านี่คือการเจอมือในลักษณะของพระสังเรียกทรัพย์
เพื่อเปิดดวงโภคทรัพย์หรือว่าเปิดทรัพย์รับโชคนั่นเอง
โอ้โหดูสิครับช่วงนี้หลายวัดก็เริ่มทำแบบนี้นะ
เหมือนกับว่าเป็นกุศโลบายแล้วกันให้สาธุชนเขามีที่พึ่ง
จะได้มีกำลังใจในการประกอบอาชีพทำมาหากินต่อไป
ชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าถ้าเจอมือแล้วเนี่ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเป็นการเจอมือณจินดามณีใหญ่
พระสังเรียกทรัพย์แล้วนั้นจะประสบความโชคดี

คนเขามีความเชื่อเขาไปที่วัดแล้วได้สิ่งเหล่านี้กลับไป
มันก็กำลังใจนะคุณผู้ชมนะ
อีกทั้งผู้ที่มาเจอมือกันที่เนี่ยที่วัดหุบบอนวนาราม
เขามีความเชื่อว่ากลับไปแล้วก็ประสบความสำเร็จตามนั้น
เงินทองไหลมาเทมาแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคน
เพราะทุกคนที่เขาว่ากันว่าได้เงินทองไหลมาเทมาเขาต้องตั้งใจทำมาหากินด้วย
บางคนบอกเจิมมือเสร็จแล้วนอนสบาย
รอเงินไหลมา เงินจะจากไหนจะไหลมาแล้ว ถูกต้องก็ต้องคิดตามนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วถ้าสนใจอยากจะไปที่วัดแล้วอยากจะเจอมือจริงทำยังไง
ทางวัดเนี่ยจะเปิดให้เจอมือเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะวันหยุดสุดสัปดาห์นะ
แล้วก็วันหยุดนักขัตตะเลิกในเวลาเก้าโมงครึ่งถึงสิบสี่นาฬิกาเท่านั้น
อ่าก็เป็นเรื่องของความเชื่อเนาะเรื่องของการแบบว่าเจิมฝ่ามือเปิดดวง
เปิดทรัพย์รับโชคอะไรต่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกอะ
เจิมอย่างเดียวอะนอนเฉยมันไม่ได้ คือมันเหมือนเป็นที่พึ่งทางใจ ตั้งใจด้วย
ที่ทำให้เราแบบมุ่งมั่นมีกำลังใจในการทำงานนะคะ